เมื่อปักลวดลายผ้าหน้าโขนเรียบร้อยแล้ว ช่างจะตรวจดูความเรียบร้อยของผิวลวดลายและผืนผ้าหน้าโขนว่ามีรอยเปื้อนหรือไม่ เพราะอาจเกิดรอยเปื้อนจากคราบเหงื่อของช่างขณะทำการปัก แต่จากขนาดพื้นที่ของผ้าหน้าโขนที่มีขนาดเล็ก ก็อาจจะมีรอยเปื้อนไม่มาก
ช่างก็จะเช็ดด้วยน้ำเปล่าเพื่อทำให้รอยเปื้อนจางหายไป แล้วจึงผึ่งให้แห้ง
ก่อนที่จะลงแป้งเปียก ที่ด้านหลังของผ้าหน้าโขน เพื่อให้ผืนผ้าตึงไม่หย่อน เห็นลวดลายเด่นชัดสวยงาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโด